แต่ว่าตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์
ที่ถ่ายเอาไว้เมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะกลางทะเลเลยคุณผู้ชม
เป็นภาพตอนที่พายุปลาบึกโหมกระหน่ำ
แล้วไปซัดเอากับแท่นขุดเจาะของปตทค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันน่ากลัวขนาดไหน

ที่ท่านเห็นนี่ก็คือเพิ่มเติมนะครับ ก็ เป็นคลื่นสิบเมตรนะครับ สังเกตที่ boat landing นะครับ จะน่าจะไปถึง ชั้นลอยของ riser เลยนะครับ วันนี้วันที่สี่นะ
มกราคมสองห้าหกสอง
เวลา หกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ
นี่แหละคุณผู้ชมภาพเมื่อเช้าเลยหกโมงห้าสิบนาที
เป็นภาพจากแท่นขุดเจาะกลางอ่าวไทยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เขาถ่ายแล้วก็มีการโพสต์แชร์บนทวิตเตอร์
เฟซบุ๊กสวพเก้าหนึ่งก็เอามาแชร์ต่อค่ะ
แล้วก็อ้างอิงข้อมูลภาพว่าจากพี่แดงปตท.
คือเวลาที่ระบุในคลิปนี้นะคะ
จะเห็นว่าเป็นความรุนแรงของคลื่นในทะเลอ่าวไทย
ช่วงเช้าประมาณหกโมงห้าสิบนาที
แล้วก็เป็นบรรยากาศจากแท่นขุดเจาะปตทกลางอ่าวไทย

พัดเข้ามาด้วยความเร็วลม สามสิบถึงสามสิบห้า นอต
กับความสูงของคลื่นคือ หกถึงแปด เมตร
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ในคลิปก็คาดการณ์ว่ายอดคลื่นเนี่ยนะคะ
ที่มันซัดเข้ามาอาจจะสูงถึงสิบเมตร
เพราะอะไรเขาไปเทียบกับฐานของแท่นขุดเจาะนั่นเอง
แล้วก็ตอนนี้คลื่นน่าจะสูงกว่าเดิม

เพราะว่าตอนนี้อย่างที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่นี้
พายุเนี่ยพัดขึ้นฝั่งที่อำเภอปากพนังมุ่งหน้า
สู่อำเภอท่าสาราที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะคะ